เราติดตามคดีใหญ่กันต่อนะครับคดีที่เด็กสิบแปดฆ่าเด็กชายฟลุ๊กอายุสิบสี่นะคุณจนเสียชีวิต
มันมีเหตุการณ์ดราม่าว่าเด็กสิบแปดที่รับการประกันตัวออกมา
ชื่อโดมทำไมถึงไม่สำนึกอะไรเลย
ถึงมีการโพสต์ท้าทายหรือว่าโพสต์อะไรต่างนานา

ก็กรณีนี้นะครับกรณีที่เห็นในคลิป
ว่านายโดมเด็กชายสิบแปดไม่ใช่เด็กชายแล้วเนาะ
ก็อายุสิบแปดปีนะฮะบุกเข้าไปที่บ้านของเด็กชายฟลุ๊กอายุสิบสี่ปี
แล้วก็ไปใช้อะไรนะคุณไอ้ที่มันเหมือนเป็นสายไฟฟ้าแรงสูงอะไรเนี่ย
ฟาดจนเด็กชายฟลุ๊กเลือดข้างในสมองและเสียชีวิตนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะเขาก็ถูกควบคุมตัวนะ
แต่ได้รับการประกันตัวออกมาในชั้นศาลนะครับ
แล้วเขาเองมีการโพสต์ข้อความบนโลกออนไลน

แล้วก็คุยเรื่องของบ้านรวยออกมาลอยกระทงอะไรต่างนานา

ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระยอง
ได้เดินทางมาที่สพห้วยโป่ง
เข้าตรวจสอบนายโดมนะครับ
ผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวมาที่โรงพัก
หลังจากถูกถอนประกันแล้วนะคุณนะ

ตำรวจก็ต้องเข้าควบคุมตัวกันอีกครั้งนะครับ
ผู้การตำรวจภูทรเนี่ยนะฮะเอ่อ

เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวนายโดม

ข้อหานักเลยฮะเจตนาฆ่า
โดยจะนำตัวส่งฟ้องศาลทันที
ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายโดม

เสื้อยืดสีเหลืองกางเกงกีฬาขาสั้น

และขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปทั้งหมด
อ้างว่าเพราะสติหลุดไปแล้ว
ส่วนเรื่องของการโพสต์อะไรต่างนานาเนี่ยนะฮะ

ฆ่าน้องทำไมเพราะสาเหตุอะไร
นายโดมบอกว่าพลั้งมือไม่ได้ตั้งใจ
แล้วก็ขอโทษครอบครัวของผู้ตายนะครับ
แล้วทำไปเพราะอะไรครับ แล้วทำ ใจพี่ผม
ไปเพราะอะไรครับ ทำไปเพราะอะไร คือสติผม สุดไปแล้วพี่ นะครับแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับ

ที่ศาลครับไปที่ศาลครับครับ

เดี๋ยววันนี้จะมีการชาปนกิจศพตอนบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ
ซึ่งทางนายไตรพบวงไตรรัฐ

จะเดินทางไปเป็นประธานในพิธีด้วย

ของทางญาติของผู้ตายญาติของน้องฟุ๊กฮะตอนนี้ก็คงสบายใจขึ้น
ตรงที่ว่านายโดมถูกควบคุมตัวอีกครั้งแล้ว
เพราะว่าทางญาติพยายามขอความเป็นธรรมให้กับวิญญาณของผู้ตายอยู่นะครับ